ไปดูสถานการณ์การชุมนุมล่าสุดก่อนกันแล้วกัน

วันนี้มีการชุมนุมของกลุ่มทะลุฟ้านะครับ

คือทางเพจของกลุ่มทะลุฟ้าเนี่ย
สักห้าโมงเย็นกว่าประกาศยุติการชุมนุมไปแล้ว

บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุม

นี่คือบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงแยกดินแดงในกรุงเทพ

บางส่วนยังไม่สลายการชุมนุม

ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ยังคงตรึงกำลังเพื่อจะขอคืนพื้นที่

ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะครับ
สถานการณ์ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเดี๋ยวเราไล่เลี่ยงให้

แต่ดูสถานการณ์ล่าสุดก่อนณขณะนี้นะครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
อยู่ที่สามเหลี่ยมดินแดงนะครับคุณภูริพัฒน์ครับ
ครับคุณภาคภูมิคุณอรัชพรครับ
ภาพที่คุณภาคภูมิเห็นสดณขณะนี้
คือรถตำรวจที่ขนตำรวจควบคุมฝุงชนเพื่อที่จะ
รอเวลาที่จะมุ่งหน้าไปยัง
ถนนดินแดงที่จะมุ่งหน้าไปยังพระรามเก้านะฮะ
เพราะว่าคาดว่ายังมีผู้ชุมนุมบางส่วนนั้นเนี่ย
ยังคงที่จะอยู่บริเวณนั้นทำให้ทางตำรวจเนี่ย
ต้องมีการเตรียมกำลังไว้ตรงจุดนี้
จุดที่เรายืนรายงานสดณขณะนี้คุณภาคภูมิครับ
เป็นจุดที่ทางเจ้าหน้าที่นั้นสามารถให้สื่อมวลชนทุกสำนักทุกคน
มายืนอยู่บริเวณเกาะกลางอนุสวรีขออภัยครับ
เกาะกลางสามเหลี่ยมดินแดงได้เท่านั้น
ไม่สามารถให้ไปกระจัดกระจายอยู่บริเวณตามพื้นที่ต่างได้
เพราะว่าต้องการใช้พื้นที่ในการปฏิบัติการ

สามารถควบคุมสถานการณ์ที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงได้แล้ว
ทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์คุณภาคภูมิครับ
ทำให้ทางตำรวจนั้นมีการนำกำลังมาบริเวณจุดนี้เพื่อประจำการไว้
ด้านซ้ายมือที่เราเห็นเนี่ยเป็นรถของตำรวจแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมจะพามาดูด้านขวามือกันคุณภาคภูมิครับ
ด้านขวามือเนี่ยมีรถน้ำจีโน่หนึ่งคันบริเวณตรงจุดนี้นะครับ
ส่วนซ้ายมือของผมเนี่ยก็เป็นตำรวจควบคุมฝุงชน
ที่มาประจำการอยู่บริเวณจุดนี้หลายกองร้อย

เรียกได้ว่าเป็นการที่ตำรวจนั้นสลายการชุมนุมค่อนข้างเร็วมากนะครับ
เพราะว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมีการประกาศยุติการชุมนุมไป

และตอนนั้นเนี่ยมีฝนตกเข้ามาอย่างหนักคุณภาคภูมิครับ
ทำให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนที่เป็นกลุ่มอาชีวะเนี่ย
มารวมตัวกันอยู่บริเวณใต้ทางด่วนดินแดงนี้นะครับ

หลังจากนั้นมาเนี่ยทางตำรวจใช้กำลังเข้ามาสลายกลุ่มอาชีวะที่อยู่บริเวณจุดนี้
และมีการยิงกระสุนยางและแก๊สน้ำตาเข้ามาทำให้ทั้งหมดนั้นเนี่ย
กระจายตัวออกไปคนละทิศคนละทางและรวมถึงสื่อมวลชนด้วยนะครับ

เท่าที่ดูจากภาพที่คุณภูริพัฒน์แล้วก็ช่างภาพทีมข่าวของเรา
ถ่ายภาพมาให้ดูกันนะขณะนี้พร้อมกับทุกผู้ชมเนี่ยนะฮะ
คือเราไม่เห็นผู้ชุมนุมเลยนะครับคุณภูริพัฒน์
ถูกต้องครับตรงจุดนี้ไม่มีกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วคุณภาคภูมิครับ
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยโดนทั้งกระสุนยางทั้งแก๊ส
น้ำตากระจายกันไปทั่วทุกทิศแล้วครับซึ่งนอกจากตรงจุดนี้คุณ
คุณภาคภูมิครับบริเวณทางด่วนของทางด่วนดินแดงเนี่ย
หลายคันด้วยที่จะเห็นไฟวับวาบแบบนี้นะฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยทางตำรวจเนี่ยมีการยิงกระสุนยางจากบริเวณทางด่วนดินแดง
นั้นมาใส่กลุ่มมวลชนอยู่ตรงนี้
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำให้กลุ่มมวลชนเนี่ย
มีเปลวไฟเกิดขึ้นบริเวณใต้ทางด่วนดินแดงตรงนี้
ที่จะส่งขึ้นไปให้กับตำรวจที่อยู่ด้านบนที่พยายามจะยิงกระสุนยาง
และแก๊สน้ำตาลงมาเนี่ยแตกกระจายไปด้วยเช่นเดียวกัน
และหลังจากนั้นมาเนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมหลังจากนี้โดนสลายแล้วเนี่ย
ก็แตกออกไปทั้งหมดแล้วนะตอนนี้แทบไม่มีกลุ่มผู้ชุมนุมหรือว่า
ประชาชนที่อยู่ตรงนี้แล้วคุณภาคภูมินอกจากกลุ่มสื่อมวลชนที่ทางเจ้าหน้าที่

ครับผมผมเห็นภาพหนึ่งที่ทีมข่าวของเราส่งมานะครับ
คุณภูริพัฒน์จะเป็นภาพที่เห็นสะพานตรงจุดที่จะข้ามจากสามเหลี่ยมดินแดง
ไปยังอนุโสรีชัยสมรภูมิได้ฮะ
จะมีกลุ่มรถจักรยานยนต์อยู่ตรงตีนสะพานตรงนั้น
นี่คือกลุ่มผู้ชุมนุมที่ยังไม่ได้ยุติยังไม่ได้แยกย้ายไปใช่ไหมฮะตรงนี้
จากจุดที่ผมยืนอยู่คือบริเวณตรงสามเหลี่ยมดินแดงนะครับคุณภาคภูมิครับ
หากมองออกไปจากจุดที่คุณภาคภูมิว่าเนี่ย
ก็จะมีกลุ่มมวลชนอยู่บริเวณจุดนั้นจุดหนึ่ง
ก็อย่างที่เห็นครับพอเราเห็นตรงนี้ใช่ไหมฮะ

พยายามกระจายกำลังกันไปอยู่บริเวณจุดนั้นด้วย

นี่ฮะกลุ่มมวลชนกลุ่มขออภัยครับกลุ่มตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ย
พยายามที่จะควบคุมกำลังให้ไปอยู่บริเวณจุดนั้นด้วยเช่นเดียวกัน
แต่คาดว่าน่าจะเหลือไม่มากแล้วคุณภาคภูมิครับ

มีการกระจายกำลังกันอย่างเต็มที่

ยาวเรื่อยมาจนถึงสามเหลี่ยมดินแดง
ไปจนถึงหน้าปตทวิภาวดีรังสิต
แล้วก็ไปจนถึงทางที่จะ

ณตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเงียบสงบลงแล้วครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็จะเป็นความเคลื่อนไหว

ครับคือวันนี้เนี่ย
ทางผู้ชุมนุมทะลุฟ้าเนี่ยเป้าหมายเดิมก็คือนัดกัน สิบห้านาฬิกาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ค่ะ
แล้วบอกว่าจะเดินคล้องแขนกันไปที่บริเวณค่ายทหารหน้าบ้านพักของพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีที่ถนนวิภาวดี
แต่ก็มาหยุดอยู่ตรงสามเหลี่ยมดินแดงตรงนี้ก็จะเหมือนกับในช่วงการชุมนุม
หลายหลายครั้งที่ผ่านมาในรอบสัปดาห์นี้นี่แหละนี่นะฮะอ่า
เดี๋ยวมีผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่จะรายงานสถานการณ์เข้ามาเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชม